นี่คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาอุบัติเหตุป้องกันได้ต้องไม่ประมาท
เห็นข้อความแบบนี้ก็เลยจะพูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชม
เป็นเหตุที่แบบตกอกตกใจนะ

ทั้งชาวบ้านเอ่ยทั้งจิตอาสาเอ่ย
เขากำลังทำความสะอาดถนนที่จังหวัดตากกันอยู่
แล้วระหว่างที่ทำความสะอาดมันมีอุบัติเหตุค่ะ

แล้วรถเนี่ยมันพุ่งมาทางกลุ่มคนที่เขา กำลังทำความสะอาดอยู่ ครับ
ก่อนที่รถเนี่ยจะไปตกลงข้างทางนะคะ

แล้วก็ชาวบ้านเขาตกใจกับเหตุการณ์รถชนกัน
จุดตรงนี้เลยค่ะเป็นบริเวณสามแยกเข้าเหมืองผาแดง
ถนนสายแม่สอดอุ้มผางที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหมู่แล้วล่ะ
เพราะว่ารถที่ชนกันเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งมาหากลุ่มจิตอาสา
พุ่งมาหาชาวบ้านที่เขากำลังทำความสะอาดถนนกันอยู่นะคะ
พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
รถกลางถนนเนี่ยนะคะมีรถปิกอัพฟอร์ดเนี่ยจอดอยู่
ด้านหน้าเนี่ยพังยุบเลยเสียหายหนักเลยนะคะ
แล้วก็มีนายถนอมศักดิ์ทองมีอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยเป็นคนขับ
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ห่างออกไป
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือปิกอัพอีซูซุพุ่งตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
แล้วท้ายรถเนี่ยถูกชนเสียหายทั้งแถบเลยค่ะ
ในพลิกอัพอีซูซูเนี่ยนะคนขับติดอยู่ในรถ
กลุ่มจิตอาสาชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้ก็ไปช่วยกันนะคะ
นำร่างคนเจ็บออกมาคือนายสมนึกทาวงอายุห้าสิบเก้าปี
แล้วก็นำนายสมนึกส่งโรงพยาบาล
สภาพคือบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ดูสภาพรถสิ
เบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าขณะที่นายสมนึกขับรถปิกอัพอีซูซุมา
แล้วก็จอดจะรอเลี้ยวขวากลางสามแยก
จังหวะนั้นน่ะนายถนอมศักดิ์ที่ขับปิกอัพฟอร์ดเนี่ย
ตามหลังมาไปพุ่งชนท้ายรถของอีซูซุอย่างจังเลย

ก็เลยทำให้พลิกอัพของนายสมนึกเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า
ตรงที่พุ่งไปกลุ่มจิตอาสาชาวบ้านเขากำลังทำความสะอาดถนนอยู่
ทุกคนก็กระโดดหนีตายกันคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
แล้วรถก็ไปพุ่งตกข้างทางในจุดตรงนั้นเนี่ยแหละ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยกลุ่มจิตอาสา

แต่เขาก็รีบไปช่วยคนเจ็บนำร่างคนเจ็บออกมาจากรถ
แล้วกู้ภัยก็นำร่างส่งโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้นะฮะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ